แต่คุณผู้ชมนะคะข่าวข่าวเรื่องความรักมันยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ

เขาก็แท็กกันตลอดนู่นนั่นนี่มากมายค่ะ

ไม่ก็คือเขาบอกว่าน้องพิมเนี่ยก็คือแบบ
ชอบร้องเพลงบอยก็แท็กไปเพลงเพราะจังอะไรอย่างนี้

ติดตามความขึ้นไหวในโลกโซเชียลกันมากมายค่ะ
ซึ่งแจ๊กกะลีนก็แบบว่าสกรีนแล้วนะคะ
เช่นเดียวกับอีกคู่นึงค่ะคุณพิษกาชัยแล้วก็น้องพิมถา
ใช่ค่ะคู่นี้บอกเลยว่าอย่างพี่แจ๊กกะลีนสกรีนแล้วแหละ
อยู่บนรถคันเดียวกันคันนั้นแหละที่เปลี่ยนแปลงความคิดเขาหรือเปล่านะคะ
สำหรับพิษกาชัยแล้วก็น้องพิมถาก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปว่า
เห็นภาพทริปดำน้ำด้วยการถ่ายสตอรี่แท็กกันไปกันมา
ไอจีก็แซวกันอีกเออแจ๊กกะรีนสกินแล้วว่าไงคู่นี้
สรุปเลยคู่นี้ก็กำลังควบหาดูใจกันค่ะ